ช่วงสักตีสองของคืนที่ผ่านมาเนี่ย
มีทหารยิงกันเสียชีวิต

ไม่ใช่เรื่องเหตุการณ์ความไม่สงบ
หรือว่าขดงคดีคนร้ายอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
นี่ไปยิงกันในร้านข้าวต้มนะฮะ
คำเหม็นกันมองหน้าแล้วคำเหม็นกันฮะ

มีผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะครับ
เสียชีวิตนี่คือจ่าสิบเอกธวัฒน์วงพลาย
อายุสี่สิบสี่ปีเป็นทหารพรานของกรมทหารพรานที่สี่สิบหก
ที่อำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาสตำแหน่งนี้เป็นรองพบ.
ของกองร้อยทหารพรานสี่หกหนึ่งสี่นะครับถูกยิงด้วยปืนเก้ามม.
กระสุนเข้าหน้าอกใต้ราวนมด้านซ้ายด้วย
คือเข้าไปทั้งหมดเนี่ยเก้านัดนะฮะ ค่ะ
เก้านัดด้วยกันนะครับเข้าคอนัดหนึ่งหน้าอกขวานัดหนึ่ง
ข้างหลังอีกสามนัดสี่ข้างด้านซ้ายอีกหนึ่งนัด
เสียชีวิตอยู่ในร้านอยู่ในที่เกิดเหตุมีคนเจ็บอีกหนึ่ง
คืออาสาทหารพรานอัชชานนท์อชัชชานนท์ลายสิง
อายุยี่สิบหกปีอยู่สังกัดเดียวกันเลยครับ
ท่านผู้ชมครับ ถูกกระสุนขนาดเดียวกันเนี่ย
เข้าหน้าขาซ้ายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนยาลา
แล้วที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่เกลือนเลยสิบเอ็ดปลอกด้วยกัน
ส่วนคนยิงที่เป็นมือยิงนี่ก็เป็นทหารเหมือนกันนะครับ
ร้อยโทพจรินวังขุนพรมอายุสี่สิบเอ็ดปี
อยู่สังกัดรหนึ่งห้าสองพันสามค่ายสิรินทร
หลังจากก่อเหตุแล้วยังอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไว้ได้แล้วก็ยึดปืนได้ด้วยเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติ
เก้ามมยี่ห้อบาเรตต้าสีดำนี่นะฮะ ก็นำตัวไปสอบสวนดำเนินคดี
โอ้โหแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคือจากการสอบสวนเนี่ย
ที่ยิงกันในตีสองนะฮะตีสองนะครับจากการสอบสวนเนี่ย
ทำให้ทราบว่าเมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่งครึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยคือมือยิงกับคนเจ็บคนตายเนี่ย
เขามานั่งกินข้าวต้มในร้านข้าวต้มตรงนี้แล้วอยู่โต๊ะใกล้กัน
ความจริงก็เป็นทหารเหมือนกันนะ รับราชการเหมือนกันนี่ฮะ ค่ะ
นี่คนก่อเหตุนะครับร้อยโทพจรินแล้วทีนี้นั่งกันไปนั่งกันมา
มองหน้ากันไปมาไม่รู้ยังไงคำเมนต์กันโต้เถียงกันแล้วก็ทะเลาะกัน
ก่อนที่ร้อยโทพจรินเนี่ยจะชักปืนออกมาแล้วก็นำยิงใส่จ่าสิบเอกธวัฒน์
คือเข้าแบบกระสุนนี่เข้าลำตัวคือเก้านัดอะล้มลงเสียชีวิตตรงนั้นเลยอะ
ส่วนอาสาทหารพรานอาชัชชานนท์เนี่ยก็ถูกยิงไปด้วยได้รับบาดเจ็บ
นี่ฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกคุมตัวไปดำเนินคดี
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นี่นี่คือช่วงเช้าวันนี้
ร้านวันนี้ก็ปิดล็อกกุญแจนะ ข้าวของในร้านเนี่ย
ถูกเก็บกวาดเรียบร้อยแล้วตำรวจมาตรวจสอบตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
หน้าร้านก็ทำความสะอาดล้างพื้นเรียบร้อย ตรงนี้นะฮะ
ก็มีเพื่อนทหารเนี่ยมาเยี่ยมทางฝั่งของผู้ต้องหา
ร้อยโทพจรินตอนนี้ถูกคุมตัวแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันอยู่
วันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ

ร้านข้าวต้มที่เกิดเหตุเมื่อคืน ได้เจอลูกสาวแล้วก็หลานของเจ้าของร้าน
เขาเห็นเหตุการณ์พอดีเลยนะค่ะนี่ฮะเขาเห็นเหตุการณ์พอดี
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยโอ้โหกำลังทำงานกันวุ่นวาย
เพราะร้านเนี่ยเปิดมาแค่สามวันหลังสงครานลูกค้าแน่นร้านไปหมด
ปกติร้านเปิดหกโมงเย็นถึงตีสองประมาณตีหนึ่งนะ
ร้อยโทพจรินผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามาที่ร้านก่อนมากันสี่คน
นั่งที่โต๊ะที่สองของร้านอ่า แล้วฝั่งของคนตายคนเจ็บเนี่ย
เขานั่งอยู่หน้าร้านก่อนที่ผู้ตายเนี่ยเดินมาทักผู้ก่อเหตุ
ลักษณะมาทักแบบจับมือกอดคอก็ยังเห็นพูดคุยกันอยู่
ร้อยโทพจรินคนก่อเหตุชักปืนออกมาจากเอวแล้วยิง
ใส่เขานัดหนึ่งหลังจากนั้นยิงรัวต่ออีกเป็นชุด
เลย ผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเนี่ยความจริง
ลูกค้าประจำของร้านนี้นะฮะแล้วคนที่นี่ก็คุ้นเคยกันดีคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
ก่อนจะก่อเหตุร้อยโทพจรินเนี่ยก็ยังทักทายคนที่ร้านตามปกติ
ก็เลยเชื่อว่า ตั้งใจจะยิงจ่าสิบเอกธวัฒน์แค่คนเดียวหรือเปล่า
กระสุนอีกคนนึงที่โดนเนี่ยเจ็บอาจจะโดนลูกหลง
เพราะยิงเสร็จเนี่ยไม่ได้หลบหนีนะก็ยืนรอมอบตัวอยู่ที่หน้าร้าน
ตอนนี้ที่ร้านเนี่ยปิดเลยนะฮะปิดทำบุญเลยนะ
ก็เดี๋ยวจะเปิดอีกทียี่สิบสองเมษายน
น่าจะมีเรื่องไม่สบายใจกันมาก่อนนะว่าหนูว่าน่าจะแบบนั้นมากกว่า
เพราะก่อนที่เขาจะยิงกันเขานั่งคุยกันก่อนนะพี่
เขารู้จักแบบทำความรู้จักกันมาก่อนนะ
ถึงเขาจะมีแบบมายิงกันเนี่ย
ใช่เขาไหว้ดีไหว้กอดอะไรกันปกตินะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก่อนที่เขาจะ

เพราะว่าเขาเป็นลูกค้า ค่อนข้างที่จะสนิทอยู่เหมือนกันผู้ตายนะคะ

ใช่ค่ะ อืมแสดงว่าตกใจเลยแบบตอนแรก
ตกใจมากเพราะว่าเราเป็นคนเหมือนกับเขารู้จักไง

โทรแจ้งกู้ภัยแล้วก็แจ้งเขาว่าน่าจะไม่รอดแล้วเพราะว่านิ่งไปแล้ว

แล้วก็มาย้อนดูกล้องแต่ว่ากล้องมันไม่ได้เห็นมุมนั้น
แสดงว่าเขามาด้วยกันไหมหรือยังไง
จากที่เล่าเขา มากันคนละกลุ่มแต่ว่าเหมือนเขารู้จักกันมาก่อนอะไรแบบนี้
จากที่เพื่อนเขาเล่าอะไรอย่างนี้
มาคนละกลุ่มแต่รู้จักกันก็เลยมาทักทายกัน ใช่
แล้วทีนี้เขาในในวงจรปิดหรือว่าเท่าที่เราสอบถามเขาโต้เถียงอะไรกันก่อนไหมคะ
มีมากอดคอจากที่ พนักงานที่เห็นนะเขากอดคอแล้วก็เหมือนกับไม่รู้เขาคุยอะไรกัน
แล้วก็เหมือนกับเขาชกกันแล้วก็นิดหน่อยไม่ทันอะไรแล้วก็ชักปืนแล้วก็ยิงเลย
ที่มาย้อนกล้องดู รัวเลยน่าจะหมดแม็กซ์เลย ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็ลงมาเห็นเขานอนกองจมกองเลือดเลย ใช่
ก็เขาก็รอมอบตัวอยู่เลย ไม่ได้หนีไปไหนเขานั่งหน้าร้านเขามอบตัว
นี่ฮะท่านผู้ชมครับจากการ สอบสวนของทางตำรวจเนี่ยนะฮะ
ตำรวจบอกว่าปมเหตุเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทะเลาะกัน
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยคือฝั่งคนตายกับคนก่อเหตุเนี่ย
ต่างฝ่ายต่างก็เมามาจากการไปดื่มกินมาจากที่อื่นอยู่แล้ว
แล้วมาเจอกันที่ร้านข้าวต้มเหมือนกับมีปัญหาเรื่องของศักดิ์ศรียศตำแหน่งอะไรประมาณอย่างนี้
คือถ้าฟังจากคนในร้านเนี่ยเหมือนกับว่าทางผู้ตายเนี่ยเขาเป็นยศจ่าไงอืมอ่า
เหมือนกับเดินไปแล้วก็ไปกอดคงกอดคอไปน้อมคอเอาไปรัดอะไรแบบ
เหมือนกับทางฝั่งของผู้ก่อเหตุที่เป็นร้อยโทอะไรเขาจะ
มองเรื่องศักดิ์ศรียศตำแหน่งอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวต้องขยายผลต่อ
แต่ว่าอยู่ดีก็ชักปืนมายิงเขาเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน
ส่วนที่จะให้ประกันตัวหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูพฤติกรรมอีกทีหนึ่งนะครับ
ตำรวจบอกนะครับ ตอนนี้แจ้งข้อหาสามข้อหานะฮะสำหรับผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนด้วยนะครับ
เท่าที่ฟังจากพนักงานสอบสวนนะครับก็เป็นการพูดข่มกันนะครับ
ในเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับ ก็คงเป็นประเด็นในเรื่องของการข่ม
เรื่องของ เรื่องยศเรื่องตำแหน่งกัน
ขณะที่ทางโฆษกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับพันเอกเกียรติศักดิ์มณีวงศ์นะครับ
ท่านบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเรื่องส่วนตัวนะฮะ
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความมั่นคงอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะส่วนความประพฤติของกำลังพลถ้าทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีไปตามกฎหมาย